สามนาทีคดีดังในนาทีนี้จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้
นั่นก็คือการเตรียมพร้อมรับมือโควิด สิบเก้า ระบาด
ตอนนี้แม้รัฐบาลจะดำเนินนโยบายต่างๆ
แต่ตัวเลขผู้ป่วยยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
อย่างไรก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และวันนี้เรามี แปด เคล็ดลับดีๆ ในการดูแลสุขภาพห่างไกลจากโควิดมาฝากครับ
ข้อแรก หากมีการสนทนาหรือการพูดคุยกัน

เราควรเว้นระยะห่างจากบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร
ข้อที่สอง งดหรือ ลดการเดินทางที่ไม่จำเป็น
เพื่อลดการสัมผัสระหว่างคนต่อคน
ข้อที่สาม ควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งคือ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อไปที่ชุมชน
พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือติดตัว เพื่อใช้อย่างสม่ำเสมอ
ข้อที่สี่ กินร้อน ช้อนกลางส่วนตัว และหมั่นล้างมือด้วยนะครับ
ข้อที่ ห้า ระยะห่างของสังคม งดสังสรรค์ กิจกรรมทางสังคมทั้งหมด
ในช่วงที่มีการระบาดนี้เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ
ข้อที่หก แยกของใช้ส่วนตัว แยกชุดอาหาร
ป้องกันการติดต่อผ่านอาหารหรือของใช้ส่วนตัว
ข้อที่ เจ็ด ทำงานที่บ้าน ลดการปฏิสัมพันธ์
ตอนนี้หลายๆ องค์กรเริ่มใช้วิธีการนี้กันแล้วนะครับ
ข้อที่แปด หากมีไข้ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ ให้สวมหน้ากากอนามัย
และรีบไปพบแพทย์ในทันทีที่สถานบริการสาธารณสุข
ใกล้บ้านทุกสังกัด ส่วนใครที่มีคำถามว่า
การมีอะไรกันระหว่างคนที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นจะติดต่อกันหรือไม่
มาฟังนายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ด้านไวรัสวิทยา คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
มาให้ความรู้กันนะครับ โอกาสที่จะเจอเชื้อเนี่ยนะครับ
ในเลือดเนี่ยนะครับถามว่าเจอได้ไหมเจอได้แต่ช่วงที่อาการหนัก
มีอาการแล้วนะครับ ช่วงที่มีอาการแล้ว แต่ยังไม่มีหลักฐานนะครับ
ที่พบเชื้อนี้นะครับในน้ำอสุจิหรือในเยื่อเมือกนะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่มีหลักฐานว่ามีการติดต่อทางเพศสัมพันธ์
มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าไม่ติดจากแม่มาสู่ลูก
ถึงสตรีที่ตั้งครรภ์ นะครับ แล้วก็เกิดป่วยเป็นโรคโควิดนะครับ ในช่วงนี้
เด็กที่เกิดมานะครับในระหว่างที่สตรีตั้งครรภ์เนี่ย
ลูกที่อยู่ในครรภ์ไม่ติดครับครับ ใช่ครับใช่ แต่เราทราบกันว่าติดทางน้ำลายใช่ไหมคะอาจารย์
ติดทางน้ำลูกน้ำลายช่วงนี้ท่านก็ต้องใช้ยุทธยุทธวิธีปรับตัวหน่อยนะครับ
ค่ะ เหมือนที่เมื่อวานมีข่าวอาจารย์ยงว่าต้องสองเมตรนะฮะ
จริงๆมันคือติดมันติดกันตอนจูบตอนสัมผัสกันนะฮะ
ถ้าไงท่านก็ไปปรับตัวเอานะครับ ถ้ามีข้อสงสัยถามผมหลังไมค์นะครับ
ติดตามอัปเดตข่าวโควิด สิบเก้า จากไทยรัฐออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับ ที่เว็บไซต์ YouTube และ Facebook